คุณผู้ชมครับนั่นคือบรรยากาศภาพรวมของการประมูลที่นำมาฝากคุณผู้ชมให้ติดตามพร้อมกันนะครับ
มาในวันนี้ตลาดหุ้นไทยส่งท้ายปลายสัปดาห์นะครับ
ราคาของทั้ง สี่ ค่ายต่างปรับตัวไหลติดลบครับ
วันนี้ราคาปิดตลาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท ปรับตัวลดลงมา หก บาท
นายสุเชษสุขแท้ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ
บริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์วิเคราะห์ว่า

จะดันให้ราคาขึ้นมาถึงเท่าตัว
เพราะมีความจำเป็นที่จะต้องประมูลใบอนุญาตให้ได้นะครับ
จากล่าสุดที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับ ซึ่งราคาที่ลดลงนั้นก็จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้น
แต่ถ้าหากว่าประมูลได้ราคาจะขยับขึ้นมาที่ สี่สิบสาม บาท
เพราะจะต้องเพิ่มทุน แต่ถ้าหากประมูลไม่ได้ราคาจะดีดกลับขึ้นไปอยู่ที่ สิบ บาท
ส่วนนายพิชัยเลิศสุพงกิจครับผู้ช่วยกรรมการฝ่ายการตลาดบริษัทหลักทรัพย์ธนชาติวิเคราะห์ว่า
ซึ่งผู้ประกอบการจะต้องเหนื่อยกับภาระดอกเบี้ยที่สูงขึ้นและกำไรจะลดลงครับ
จะเสียเปรียบคู่แข่งที่อยู่บนใบอนุญาต
โครงสร้างทางการเงินอ่อนตัวลงด้วยครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ใบอนุญาตจะไม่กระทบต่อธุรกิจ
เพราะไม่มีฐานลูกค้าไม่สามารถทำธุรกิจได้ทันที
เมื่อไม่ได้ใบอนุญาตในราคาที่ถูกก็ไม่สามารถทำโปรโมชั่นในราคาที่ถูกได้ครับ
แต่ถ้าหากว่าได้ใบอนุญาตขึ้นมาก็จะมีการแข่งขันที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ